คุณผู้ชมฮะเคยไปจอดรถที่สนามบินไหมครับ
ดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิก็จะวันละสองร้อยห้าสิบบาท

แต่นี่คนนี้เขาจอด สองร้อยสามสิบเก้า วันคิดเป็นเงิน ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท

หลายคนถามว่าทำไมจอดนานขนาดนั้นเดี๋ยวบอกเหตุผลให้ฟัง
คุณผู้ชมไปดูช่วงเวลาที่เขาต้องจ่ายเงินค่าที่จอดรถ
หลายหมื่นบาทนี้กันหน่อยนะครับ
โอ้โหคุณล้อเล่นกันหรือเปล่า
ค่าจอดรถเนี่ยเป็นแบงค์พันธุ์เนี่ย

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคือคลิปดังกล่าวเนี่ย
โพสต์ไว้พร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
จ่ายค่าจอดรถไปหกหมื่นบาท

เพราะเพื่อนเนี่ยมันกลับจากนอกไม่ได้

มาเอารถที่สนามบินที่จอดทิ้งไว้

เดือน สองร้อยสามสิบเก้า วัน

เราก็คิดตอนแรกนะเราก็เห็นเพื่อนไหว้วานเรามาจ่ายค่าจอดรถ

แต่นี่ปลาเข้าไป หกหมื่น บาท

โอ้โหแต่หกหมื่นบาทมีทอนนะคุณนะ

เพราะว่าจอด สองร้อยสามสิบเก้า วัน
ค่าจอดรถคือ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท

โอ้โหคุณคิดดูนี่
เดือนกับการต้องจ่ายเงิน หกหมื่น บาท
คนที่เข้าไปรับชมเนี่ย

ทำไมไม่ขอต่อรองขอลดราคาจากเจ้าหน้าที่

เพื่อนคุณติดโควิดกลับมาไม่ได้

ไม่ไปต่อรองขอคุยแบบนี้ไม่ได้เหรอคะ?

ตัวคนที่โพสต์เขาก็ไปตอบคอมเมนต์นะ
บอกว่าก็ขอต่อรองแล้วแต่ว่าเขาไม่ให้
เขาต้องคิดตามวันตามเวลาเลยนะครับ
หลายคนก็มาแชร์ประสบการณ์ที่เจอกับตัวเขาเองเหมือนกัน
บอกว่าฉันก็เคยติดโควิดอยู่ต่างประเทศ
ก็โดนค่าจอดรถประมาณนี้นะครับ
ทีนี้นะฮะต้นโพสต์ก็บอกว่าโอ้โห
พอขอทางเจ้าหน้าที่ไปเจ้าหน้าที่ไม่ให้
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องขอหลักฐานมาแสดงอะไรเยอะแยะเลย
เพื่อนคุณติดโควิดเอาหลักฐานอะไรมาแสดง
ทีนี้ก็เลยโอ้ยยอมจ่ายตังค์